เรื่องที่กลุ่มวัยรุ่นเข้าไปทำร้ายแพทย์พยาบาล
ในโรงพยาบาลสองแห่ง
แห่งหนึ่งไปทำร้ายแพทย์พยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ไปตีกันไปคว่างปลาสิ่งของ

เมื่อช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ

ถูกเปิดเผยออกมาในโลกโซเชียลนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลวิพาบรามชัยประการ

ที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
ทั้งสองแห่งเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ไม่ไกลกัน

นะครับกลายเป็นข่าวใหญ่ออกมานะฮะ
คือเหตุการณ์นี้นะครับก็เราไล่เลี่ยงกันไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน

ว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหน
ฝ่ายของคนตายไม่พอใจ
หาว่าหมอของภาครัฐหมอของโรงพยาบาลรัฐ
ทำงานช้าจนช่วยชีวิตเพื่อนของเขาไม่ได้
ก็เลยมีการชกต่อยหมอที่เป็นผู้หญิง

อันนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลวิพาบรามชัยปาการ
แล้วก็กลุ่มคนไม่พอใจหมอก็ตามไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง

เพื่อไปตามรุมทำร้ายกลุ่มคู่อลิอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่เขารักษาตัวอยู่ที่นั่นนะครับ

ทางตำรวจเองนะครับก็แกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิด
ที่เป็นหลักฐานนี่แหละฮะของทั้งสองโรงพยาบาลเลยนะครับ
จนกระทั่งสารวัตรสืบสวนสพสำโรงใต้

ได้แถลงข่าวหลังเข้าจับกลุ่ม

ทั้งสองฝ่ายเลยจำนวนสิบเอ็ดคนที่จับมาได้นะฮะ

เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญที่ปรากฏในคลิปวงจรปิด
ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล
โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลวิพาบรามชัยประการ
ก็ต้องมีหนึ่งคนที่ชกหมอผู้หญิง

นะครับแล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
คนแรกคือนายพานุวัฒน์หรือว่ากั๊กสุขแย้ม
คนนี้แหละครับเป็นมือต่อยเป็นมือชก
เป็นคนที่ลงมือต่อยแพทย์หญิง

ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูในคลิปเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเขาใส่เสื้อเหลือง
แล้วเข้ามาเปิดก่อนเลยต่อยคุณหมอผู้หญิงจนคุณหมอร่วง
ครับ ใช่ครับ จากนั้นมีนายนิพนธ์หรือว่ามินวังชมอายุ ยี่สิบสาม ปีก่อเหตุชกต่อยแพทย์หญิงด้วย นะครับ นายการหรือออมแสงชัยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ก่อเหตุชกต่อยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลภายในห้องฉุกเฉินของอันนี้คือในกั๊กคนแรก แล้วหลังจากนั้น โรงพยาบาล วิภารามชัยปราการเอาคนแรกก่อนนายกั๊ก ค่ะ
คือนายกั๊กเขาก็ยอมรับนะ

เขาไปชกแพทย์หญิงภายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ

เขาก่อเหตุจริงเนื่องจากความโมโหที่ทราบว่าเพื่อน
ก็คือนายคิวเสียชีวิตในมือหมอ
และทันทีที่ได้ยินจากญาติของนายคิว
ก็เดินเข้าไปสอบถามว่าใครใครเป็นคนบอกว่าเพื่อนของเขาเสียชีวิต
จนมีหมอผู้หญิงพูดขึ้นมาว่าหมอเอง
ทีนี้ครับนายกั๊กก็เกิดความโมโหเข้าไปชกที่ใบหน้าด้านข้างขวาของคุณหมอจนล้มลง
จากนั้นเจ้าหน้าที่บุรุษพยาบาลชายที่อยู่ใกล้กับคุณหมอหญิง
ได้พยายามเข้าชกต่อยผม
ทำให้น้องชายของผมอันนี้เป็นอีกคนแล้วนะนายนิพนธ์หรือว่ามินเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นหนึ่งในสามผู้ต้องหาที่สำคัญเนี่ย
นายนิพนธ์หรือมินน้องชายผมเข้ามาช่วยผม

ที่ญาติของนายคิวผู้เสียชีวิตจะเข้าห้าม

จึงพากันเดินออกมาจากห้องฉุกเฉิน
ตัวนายมินก็ยอมรับผมเป็นคนต่อยบุรุษพยาบาลจริง

และพยายามที่จะเข้ามาต่อยพี่ชายของผม
ผมจึงพุ่งตัวเข้าไปต่อยบุรุษพยาบาลอย่างจัง
แล้วก็ถูกห้ามถูกแยกย้ายออกมา
นี่แหละฮะถือว่าเป็นผู้ต้องหาที่สำคัญ
ที่ก่อเหตุที่โรงพยาบาลวิพารามชัยประการนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือที่ตกเป็นผู้ร่วมก่อเหตุ

เพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้งหมด สิบสาม คน
ซึ่ง สิบสาม คนจะรวมผู้เสียชีวิตด้วยนะ

ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคน
ที่อยู่ที่โรงพยาบาล เมืองสมุทรนะครับปู่เจ้าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตในคิวอยู่ที่ โรงพยาบาลวิพาราม
ข้อหาแรกก็คือชุมนุมขออภัย
ข้อหาแรกคือเหตุชุลมุนต่อสู้กัน
และเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้มันเป็นต้นเรื่อง
คือเกิดขึ้นภายในซอยโรงเหล็ก
ทั้งสองกลุ่มไม่พอใจกันแล้วก็ก่อเรื่องกันในซอยโรงเหล็ก
ข้อหาที่สองก็ที่โรงพยาบาลครับ
เหตุร่วมกันบุกรุกโรงพยาบาลวิพาบรามชัยประการ
และทำร้ายร่างกายบุคลากรทางการแพทย์
และข้อหาที่สามคือร่วมกันบุกรุกโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และร่วมกันทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตขออภัย
มีผู้ได้รับบาดเจ็บแก่กายและจิตใจนะครับ
เดี๋ยวย้อนฟังเสียงนายกั๊กสักนิดหนึ่งนะครับ
นายกั๊กคนที่เดินเข้าไปชกคุณหมอผู้หญิง
ภายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลวิพาบรามเนี่ย
ให้การและอธิบายว่าอย่างไรเหตุใดเขาถึงหัวร้อน
พอได้ยินคำว่าเพื่อนเขาเสียชีวิตรุ่นน้องเสียชีวิต
เขาถึงหัวร้อนไปชกคุณหมอผู้หญิงนะครับ

แรงมากอะพี่มันก็แบบว่าเฉียวจังหวะคนมันบังๆกันอย่างเงี้ยครับ นั่นแหละแล้วผมก็เดินออกมาครับพี่ ก็เลยเดินเดินออกออกจากนอกประตูเลยแม่แม่คิวออกมาบอกว่าขอเถอะหมอเขาจะรักษานี่อย่างเงี้ย
นี่นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วิพารามชัยปราการนะฮะ

อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มวัยรุ่นโรงเหล็กนั่นเองค่ะ
ที่เขามีเพื่อนที่เป็นคนเจ็บสองคน
ก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
แล้วก็โดนกลุ่มวัยรุ่นมหาวงเนี่ยนะคะ
บุกไปทำร้ายที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า

คือกลุ่มที่บุกไปที่โรงพยาบาลวิพาบราม

แล้วก็บุกไปหากลุ่มวัยรุ่นโรงเหล็ก
ที่เมืองสมุทรปู่เจ้าใช่ไหม
อืม ตอนนี้เนี่ยรู้ชื่อเล่นค่ะ

ห้าคนนี้มีในเต๋าในแจ๊คในเจ๋งในต้น

ทีนี้ที่เขามีเรื่องกันมาก่อนเนี่ยต้นเรื่องเลยคุณผู้ชม
มันมาจากการที่เขาไปตีกันไปทะเลาะกันก่อน
ที่ซอยโรงเหล็กที่ตำบลบางย่าแพรกที่พระประแดงเนี่ยแหละค่ะ
คือจังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นจังหวะของความชุนละมุนเนอะ
ในคิวเนี่ยโดนในแจ๊คแทงเข้าที่หายปลาร้า
แล้วก็ราวนมขวารวมถึงที่คอ

แล้วขณะที่ในแจ๊คถูกแทงที่หัวแล้วก็กกหูเนี่ยนะคะ
คือพอเขาเจ็บแล้วเนี่ยต่างฝ่ายก็ต่างเหมือนกับ
พยายามที่จะเอาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาล
คือมันสู้กันทั้งสองฝ่ายนะฮะแล้วก็พอได้รับบาดเจ็บกัน
เห็นดังนั้นนะฮะก็รีบพาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ฝ่ายของวัยรุ่นกลุ่มมหาวงก็มีนายคิว
เป็นผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งทางแพทย์ระบุว่าเสียชีวิต
ก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลวิพาบรามด้วยซ้ำนะครับ
ขณะที่นายแจ็คซึ่งเป็นกลุ่มของวัยรุ่นโรงเหล็กเนี่ย
ถูกแทงที่หัวกกหูก็ไปเข้าโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้านะครับ
สรุปตอนที่หลังเกิดเหตุภายใน ซอยอะไรนั้นนะฮะ
ก็ปรากฏว่าแยกย้ายกันไปรักษาตัว
แล้วก็ไปมีเหตุชุลมุนกันที่โรงพยาบาลกันอีกครั้งนะครับ
ดูส่วนของกลุ่มมหาวงกันสักนิดหนึ่ง
เพราะว่ากลุ่มมหาวงมีผู้เสียชีวิตก็คือนายคิวใช่ไหม
ศพของนายคิวเนี่ยญาติได้นำกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดมหาวงศ์
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัวแหละครับ
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุลูกถูกแทง
และสามีก็รีบเดินทางไปดูลูกที่ห้องฉุกเฉิน
เห็นว่าหมอกำลังช่วยปั๊มหัวใจ

แต่ลูกชายไม่มีชีพจร
ตอนนั้นเธอเป็นคนร้องขอผู้เป็นแม่นะ
ร้องขอให้หมอปั๊มหัวใจต่อ
กระทั่ง เกิดเหตุ กลุ่มวัยรุ่น เพื่อนกัน
เพื่อนของนายคิวนี่แหละครับบุกเข้ามาในห้องฉุกเฉิน
เอะอะโวยวายแล้วก็ไม่พอใจคุณหมอที่ ปั๊มหัวใจ
แต่ปั๊มหัวใจนายคิวไม่ขึ้นจนกระทั่งนายคิวเสียชีวิต
และหาว่าหมอนี่แหละเป็นคนทำให้ในคิวเสียชีวิต
ก่อนหน้านั้นส่งโรงพยาบาลเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วหมอไม่เห็นทำอะไรเลย
ทำไมล่ะไม่ช่วยกันปั๊มหัวใจก่อนตั้งแต่แรกเนี่ยปล่อยให้พวกเพื่อนผมตายนะครับ
และดังนั้นเขาก็เลยมาชกต่อยเจ้าหน้าที่ชกต่อยแพทย์หญิง
ทีนี้ครับแม่ของนายคิวซึ่งกำลังโศกเศร้าเสียใจอยู่ในห้องฉุกเฉินเนี่ย
ก็ต้องห้ามปรามและแม่นายคิวก็บอกว่ารู้สึกผิดเหมือนกัน
ตัวเธอและสามีเข้าไปยกมือไหว้ขอโทษคุณหมอและเจ้าหน้าที่ทุกคน
ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลวิพารามนะฮะ
ทั้งนี้นายคิวลูกชายเพิ่งจะเรียนจบปริญญาตรีตั้งใจทำงาน
ไม่เคยมีเรื่องกับใครแต่กรณีที่ถูกกล่าวหาว่าอยู่ในแก๊งมหาวงนั้น
ขอบอกนะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกันเป็นเพื่อนระแวกบ้าน
และเคยเรียนโรงเรียนเดียวกันเท่านั้น โดยเพื่อนเพื่อนของลูกชายมาเรียก
ให้ไปช่วยกันพูดคุยเพื่อจะเคลียร์ปัญหากันเท่านั้นเองนะครับ
รุ่นพี่คนนั้นคือนายนาธีทรวรวทินก็คือพี่ตูนนั่นเองค่ะ
คือเขาเป็นรุ่นพี่ของกลุ่มนี้แล้วก็ยกมือไหว้แหละ
บอกว่าผมขอโทษแทนน้องที่ไปทะเลาะวิวาส
ในสถานที่ราชการในโรงพยาบาล
แล้วก็บอกด้วยนะว่าสิ่งที่พวกน้องของผมทำลงไป
เป็นสิ่งที่รู้เท่าไม่ถึงการ
ผมขอโทษหมอแล้วก็พยาบาลที่รุ่นน้องของผมเข้าไปทำร้าย
แล้วก็อยากให้สังคมให้โอกาส

อายุมากสุดคือ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ

แต่ตัวรุ่นพี่คนนั้นเขาก็ยืนยันนะว่า
ส่งรุ่นน้องคือนายคิวเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดเลย
แต่ว่าทีมแพทย์เข้ามารักษาล่าช้าไม่มีหมออยู่
สงสัยเลยว่าเอ๊ะทำไมล่ะถึงไม่มีหมอ

กว่าหมอจะมาช่วยชีวิตก็ฟ้ามืดแล้ว
เพราะเขายืนยันว่าเขาส่งไปตอนสักหกโมง
แต่กว่าหมอจะมาช่วยเนี่ยโอ้ทุ่มกว่านู้นนะฮะยื้อชีวิตกันเกือบชั่วโมง
สุดท้ายน้องของผมก็เสียชีวิตนะครับ
ผมก็ยังโทษเรื่องของระบบการรักษาของโรงพยาบาลรัฐอยู่อะไรอย่างนี้นะ
แต่เอาจริงนะคือทางฝั่งของคุณหมอ
ที่เขาได้รับบาดเจ็บก็มีออกมาเปิดเผยนะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้และดีที่สุดก็คือพยายามที่จะช่วยยื้อชีวิต
คือสิ่งที่หมอทำอยู่ถูกต้องที่สุดแล้ว
คุณหมอบอกมาถึงมือหมอก็ไม่มีชีพจรแล้ว
เราก็พยายามช่วยกันปั๊มนะฮะส่งต่อไม่ได้
เพราะว่าถ้าส่งต่อช่วงส่งต่ออันตราย อันตรายค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราเล่าให้คุณผู้ชมฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ต้องไปสอบถามทางด้านรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูล

คือคุณอนุทินก็ทราบข่าวทราบเหตุการณ์แล้วล่ะ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าโรงพยาบาลทำผิดพลาด
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้มันมันไม่ควรอะ
จริงนะคุณผู้ชมหลายคนดูแล้วก็บอกว่าโอ้โห

ดังนั้นคุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้สั่งดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

โดยนายอนุทินก็มีการตำหนิกลุ่มวัยรุ่น
ที่มีการยกพวกรุมทำร้ายหมอแล้วก็พยาบาล
ที่กลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจ
ว่าหมอพยาบาลทำเพื่อนเสียชีวิตแล้วก็มาอ้างว่าอารมณ์ชั่ววูบ

แต่คุณอนุทินบอกว่าจะมาอ้างแบบนี้ไม่ได้
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโรงพยาบาลไม่ได้ทำผิด

ดังนั้นก็เลยมีการสั่งการให้ฝ่ายปกครอง
แล้วก็ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ในการป้องกันรักษาความปลอดภัยบุคลากรในโรงพยาบาลอยู่แล้ว
แล้วก็มีการสั่งให้อธิบดีกรมสนับสนุนกรมบริการสุขภาพ
ที่ควบคุมโรงพยาบาลโดยตรงเนี่ยให้ลงพื้นที่เลยไปดู
เพราะว่าเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง
คนที่เป็นเจ้าทุกข์จะต้องดำเนินคดีให้เฉียบขาด
ไม่ให้ลดลาวาสอกอย่างแน่นอน
เพราะเรื่องนี้นะคุณผู้ชมถือเป็นคดีอาญา
ที่ยอมความไม่ได้ มีคนเจ็บด้วย
แล้วทรัพย์สินในโรงพยาบาลโอ้โหมันเละตุ้มเป๊ะมันเสียหายไปหมดเลย
คุณพูดถึงเรื่องของทรัพย์สินในโรงพยาบาลใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็นคดีแพ่งด้วยจะต้องชดใช้นะ
ในโลกโซเชียลเขามีการแชร์กันนะบอกว่าจะตีกันในโรงพยาบาล
เลือกเครื่องมือที่จะโยนใส่กันด้วยนะคะ
งั้นนะเดี๋ยวคุณต้องเสียเท่านี้แล้วบอกราคาไว้เลย
อย่างเช่นเครื่องช่วยหายใจเนี่ยแปดแสนสองนะจ๊ะนะครับ
แล้วก็เครื่องบันทึกสัญญาณไฟฟ้าหัวใจแสนหกนะจ๊ะ

เครื่องวัดความดันอัตโนมัติเป็นแสนนะจ๊ะ
ไอ้ที่คุณหยิบปลาไปเนี่ย ถ้าเกิดมันเสียหายเนี่ย
คือกลุ่มของแก๊งโจพวกนี้
คือจะไหวที่จะพอจ่ายค่าเสียหายตรงนี้หรือเปล่า
นั่นสิเพราะมันเป็นทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับเรามาดูตัวอย่างของอีกที่หนึ่ง
ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

เขาก็บอกนี่มาดูตัวอย่างที่โรงพยาบาลผมสิ

เขามีนี่ฮะห้องฉุกเฉินของเขามีแนวคิด
ตั้งสถานีตำรวจในโรงพยาบาลซะเลย
นี่ตำรวจก็อยู่ที่นี่นี่แหละค่ะอยู่ติดกันเลย
คุณคิดดูสิว่าเป็นไอเดียที่จริงมันไม่น่าจะเกิดขึ้นไง
ก็คุณสืบสกุลที่ผ่านมาเราอ่านข่าวแบบนี้บ่อยถูกไหม
วัยรุ่นมาตีกันในโรงพยาบาลมาตีกันในห้องฉุกเฉิน
เพราะงั้นก็ย้ายสถานีตำรวจมาอยู่ตรงนี้ซะเลยค่ะ
เหรอครับนี่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคุณนะ
ซึ่งพอโรงพยาบาลศูนย์คุณหมอนบรงธาดาเดช
ก็เปิดเผยออกมาบอกว่าหลังจากที่ปีที่ผ่านมา
เกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นก็มาตีกันในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งนี้
เกิดขึ้นในสองเดือนถึงหกครั้ง
ไม่รู้มันจะมาตีอะไรกันนักหนานะครับ
ทางโรงพยาบาลก็เลยวางมาตรการต่างในการป้องกันเหตุไม่ให้เกิดขึ้น
โดยร่วมกับสพเมืองอุดรธานีเลย
ตั้งสถานีตำรวจชุมชนโรงพยาบาลอุดรธานี
ในโรงพยาบาลเลยบริเวณทางเข้าห้องฉุกเฉินนะครับ
ซึ่งตำรวจจะแวะเข้าตรวจช่วงกลางคืนเป็นประจำ
โดยเฉพาะช่วงที่มีเทศกาลต่าง
รวมถึงช่วงที่สถานบันเทิงเลิก
แต่ช่วงนี้ยังอยู่ในพรกรฉุกเฉิน
ทำให้เหตุตีกันลดน้อยลง

เราจัดโครงสร้างเป็นอย่างดีเลยนะคุณในการป้องกันเหตุนะครับ

เพราะว่าประตูเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีปุ๊บ
คนข้างนอกจะเปิดแล้วเข้าไปในห้องฉุกเฉินได้
ประตูที่โรงพยาบาลนี้เขามีหลายชั้นค่ะ
เพราะว่าจุดแรกเขาต้องเป็นจุดรอคอยของญาติ

แล้วพอชั้นที่สองก็จะมีรอปภของโรงพยาบาลเฝ้าประจำเลย
จุดที่สองนี้บุคคลข้างนอกอยู่ดีจะกดจากข้างนอกเข้าไปไม่ได้นะ
จะต้องให้คนข้างในไม่ว่าจะเป็นรอปภหรือพยาบาล
เป็นคนกดเปิดจากด้านในให้เข้า
ใช่ฮะและส่วนหนึ่งที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างคุณ
เขามีอุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นไม้งามไม่ว่าจะเป็นขอ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เขาจะใช้ในการระงับเหตุจับแยกจับย้ายคนที่จะมาทะเลาะกัน
ดิฉันดูรูปในโรงพยาบาลเขาเป็นไม้งามแขวนไว้ที่กำแพง แบบว่า

เออนะฮะนะครับบางคนก็เข้าไปแซวพอเห็นแล้ว
ไม้งามนั้นไว้จับวัยรุ่นที่เข้ามาก่อเหตุหรือจับตัวเฮีย

เขาก็เข้าไปแซวกันในโลกโซเชียลนะครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นโมเดล
แล้วก็พอโรงพยาบาลบอกว่าหลังจากที่เราดำเนินการแบบนี้
มีมาตรการแบบนี้ เจ็ดถึงแปด เดือนที่ผ่านมา
ยังไม่เคยเกิดเหตุตีกันในห้องฉุกเฉินเลย
เพราะฉะนั้นเห็นโมเดลแบบนี้แล้ว
เห็นโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีทำแบบนี้แล้ว
โรงพยาบาลที่อื่นจะใช้โมเดลของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
บอกว่าเขาก็ไม่ว่านะได้เหมือนกัน
แต่ถ้าวัยรุ่นมาเยอะมาตีกันเยอะจะห้ามไหวไหม
เอาเป็นว่ากลุ่มวัยรุ่นก็ต้องมีสำนึก

ซึ่งเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะฮะ